คุณผู้ชมครับให้ดูกันเอาไว้ก็ต้องย้ำตรงนี้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เช่นเดียวกับข่าวนี้ที่กำลังจะเล่าให้ฟัง
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่เหมือนกัน
แต่ที่ต้องมาเล่าเพราะว่ามันเป็นกระแสฮอตฮิตมาหลายวันติด

ถ้าพูดถึงชื่อนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมร้องอ๋อ
ติดตามข่าวนี้กันมาตลอดกับเจ้าแม่ตะเคียนยุคใหม่
เจ้าแม่ตะเคียนสายเดียว

ที่ตอนนี้เขาแสดงอิทธิฤทธิปฏิหาร
มีคุณป้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเจอกับเจ้าแม่ตะเคียน
ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นตัวตน

สุดตอนนี้นะครับชาวบ้านแห่แหนกันไปกราบไหว้
เยอะแยะแล้วเตรียมเตรียมที่จะจัดพิธี
เปิดการบวงสวงอย่างเป็นทางการ
โอ้โห กับศาลเจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้ครับ ไปค่ะ
โอ้โหตอนนี้เป็นจริงเป็นจังแล้วนะ
จากที่ตอนแรกเนี่ยเป็นสารเจ้าแม่ตะเคียนเล็ก
โอ้โหตอนนี้ยิ่งใหญ่อลังการแล้ว
ไอ้ตรงที่เขาเรียกว่ารางที่เอาไว้แขวนเสื้อเนี่ย
ไม่พอแล้วนะครับไม่พอแล้วไม่ได้เป็นชุดไทยแล้วนะ
สายเดียวก่ออกแหวกหลังแหวกหน้า

อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนิ้วคุณพี่เขาเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ให้ดูเพราะเขาเชื่อว่าเขาถ่ายรูปไปแล้วเขาจะติด
ภาพนี้ไม่เอาพอแล้วพอแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไม่ดูไม่ดู
ที่นี่นะครับบ้านวังห้างหมู่สองตะบนนาแขม
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้อย่างที่เห็นใน ภาพคึกคักมากจริงๆ ค่ะ อุ้ย
เอาดูจากน้ำแดงเอาจริง ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศน้องใบตอ
คุณผู้ชมครับมากันเยอะหลั่งไหลกันมาเลยทีเดียว
คือเขาได้ยินกันมาอีกแล้วล่าสุดว่าเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่แจกของดีของเด็ด
เรียกได้ว่าแจ่มว้าวแจ่มว้าว เขาก็มากันสิครับ
และที่เห็นเป็นกระดาษอะไรนั่นนะฮะที่จด บ้านเลขที่เหรอ?
ไม่ใช่ครับเป็นของดีของเด็ดจากที่นี่เขาแจกกันไป
ที่ชาวบ้านเขาบอกกัน แล้วเขาเชื่อว่าเขาเห็นน่ะ
เขาเลยถ่ายรูปเอาไว้เนี่ยไอ้ของดีของเด็ดที่ว่า ไหนอะ
โอ๊ยพอแล้วพอแล้วไม่ดูแล้ว พอเลยครับพอเปลี่ยนเลยครับ
เป็นทำไมคะ หวัดเสียวจอดำครับ
ไปดูกันนี่พอเห็นเลขดงเลขเด็ดอะไรก็ว่าไป
เมื่อกี้เห็นลอตเตอรี่มาขายกันเพียบแล้วนี่น้องสองคนนี้ที่เขามาเนี่ย
เขาใส่ชุดสายเดี่ยวกันมาด้วย เออใส่ชุดสายเดี่ยวมาไหว้เจ้าแม่
มาเตรียมตัวไหว้เจ้าแม่อย่างที่น้องใบตองบอกและที่สำคัญวันนี้นะ
เขาเห็นบอกว่าจะเตรียมสำหรับพิธีบวงสวงยิ่งใหญ่สำหรับการเปิด
สารเจ้าแม่ตะเคียนสายเดียวแห่งนี้อย่างเป็นทางการ ต้องตั้งชื่อเจ้าแม่แล้วแหละ ใช่ไหม
คือชื่อเจ้าแม่นะครับบอกเลยว่าเขาก็มีชื่อที่เป็นทางการของเขานะครับ
แต่ที่เขารู้จักกันดีก็คือเจ้าแม่ตะเคียนสายเดี่ยวแต่ถ้าจะให้พูดกันในตามระแวกนั้นตามชื่อนะครับ
ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนสาวแห่งบ้านวังห้าง เพราะฉะนั้นถ้าใครเชื่อเรื่องพวกนี้
ผมก็ไม่ได้ห้ามนะอยากจะไปก็ลองไปกันได้แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะไปดู
ไปชมแล้วก็ฟังเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตะเคียนแห่งนี้ด้วยนะครับ จ้า